พาไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางเลนนครปฐม
ในช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเพลิงโหมกระหน่ำเลยนะครับ
ในตลาดบางเลน เบื้องต้นเนี่ยเป็นตลาดบางหลวงซึ่งมีอายุเก่าแก่ครับ
ต้นเพลิงเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากอาคารไม้เก่าสองชั้น
เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าล่าสุดกันครับ
ตำรวจภูทรบางหลวงนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องแถวไม้เก่าสองชั้นในตลาดบางหลวง
รศร้อยสิบสอง ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ปิดล้อมพื้นที่แล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานบริเวณบ้านที่คาดว่าเป็นต้นเพลิง
เพื่อนำไปตรวจหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นครับพบห้องแถวดังกล่าวมีอยู่จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ห้อง
และถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบ สี่สิบ หลัง
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะครับ
นางชุรีรัตนานุ่มน้อยครับอายุห้าสิบสามปีผู้ประสบเหตุ
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นก็มีเปลวเพลิงลุกลามมาจากหลังตลาด
แล้วก็ได้ยินเสียงถังแก๊สระเบิดทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

ขณะที่ครูโรงเรียนเจี้ยนหัวได้อพยพนักเรียนกว่า เก้าร้อย คน
ไปที่โรงสีข้าวห่างจากจุดไฟไหม้ประมาณร้อยเมตร
เพื่อความปลอดภัยและโทรศัพท์แจ้งผู้ปกครอง

ด้านนายสุรสิทธิ์สิทธิ์กรวนิชนะครับ
นายอำเภอบางเลนพร้อมกับนางจุรีรัตน์เทพอาจ
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดเข้าเยี่ยมผู้ประสบเหตุ
พร้อมจัดตั้งศูนย์อพยพบริเวณสถานที่จอดรถดับเพลิง
เทศบาลตะบนบางหลวงเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ประสบเหตุ
ได้เข้าไปพักชั่วคราวและมอบข้าวสารอาหารแห้ง